ที่สุรินครับมีเหตุอุกอาจครับ
ผู้ชายคนหนึ่งเขาเป็นลูกเขยตระกูลดังในสุรินทร์เลยนะ
โดนคนร้ายลงจากรถมากระหน่ำยิงเลยครับ
แล้วในรถก็มีผู้หญิงด้วยฮะ
คิดนะคิดป๊าคิด

โดนดึงมาเหรอ
ไปเลยไปเลย ไปโรงพยาบาลเลย
โดนยิงปุ๊บรีบไปโรงพยาบาลเลยคุณผู้ชม

นี่รถของคนก่อเหตุนะอยู่ข้างหน้านั่นนะ
สักพักหนึ่งขับรถมาปาดหน้า
แล้วก็จอดปุ๊บ ลงจากรถมาครับ
เปิดประตูนี่ลงมาแล้วไม่พูดพร่ำทำเพลง
ชักปืนกระหน่ำยิงใส่รถที่มีนายคุณาทิพย์จุรุจางกูลนะครับ
เป็นคนขับอายุห้าสิบสามปี
คุณคุณาทิพย์เนี่ยโดนยิงเข้าแผ่นหลังสองนัด
ส่วนผู้หญิงที่นั่งข้างกันที่บอกว่าม้าโดนที่มือเนี่ย
คือนางสร้อยไข่รุจางกูลอายุห้าสิบสามปีนั่งอยู่ข้างคนขับนี่แหละ
โดนยิงหลังมือขวากระสุนทะลุตัดนิ้ว

ส่วนนี้คือคุณคุณาทิพย์นะโดนยิงเข้าแผ่นหลังตรงนี้
หลังเกิดเหตุก็รีบไปโรงพยาบาลสุรินทร์
โดนยิงเข้าประตูแล้วก็กระจกฝั่งข้างคนขับเนี่ยห้านัด
กระจกหน้าสองนัดแล้วก็ประตูท้ายหนึ่งนัด
ตำรวจสภ.เมืองสุรินทร์ก็สอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุ
แล้วก็โดนยิงพลุนเลยขับมาตามถนนสุรินปราศาสตะบนนาบัวครับ
ใช้ช่องทางขวาสุดระหว่างนั้นมีกระบะบรรทุกของ
คาดว่าน่าจะเป็นเชฟโรเลตสีน้ำเงิน ขับตามหลังมาก่อนขับตามหลังแล้วก็เปิดไฟเออเปิดไฟสูงใส่ ก่อน ค่ะ
จะปาดหน้ารถของคุณคุณาทิพย์ จนรถของคุณคุณาทิพย์เนี่ยก็จอดฮะ แล้วก็มีชายลงมาจากกระบะ ชักปืนยิงใส่เลย ฝั่งคนเจ็บมีการยิงตอบโต้ด้วยนะคุณผู้ชมฮะแต่เราไม่เห็นฮะ
อาจจะมีเสียงบ้างแต่ว่าไม่ เห็น จังหวะ ที่คุณคุณาทิพย์เนี่ยยิงตอบโต้คนร้ายไป ป๊า ไปเลยไปเลยไปโรงพยาบาลเลย
จนกระทั่งคนขับกระบะเป็นชายสูงประมาณสักร้อยเจ็ดสิบกว่าเซนติเมตร
พอโดนยิงตอบโต้ไปเขารีบขึ้นรถตัวเองขับหนีมุ่งหน้าไปอำเภอปราสาททันที
ทีมข่าวลงพื้นที่ถนนสุรินทร์ปราสาทครับ
ใกล้กับหมวดการทางสุรินทร์โคกสะอาดซึ่งเป็นจุดเกิดเหตุ
เจอยางล้อรถนะฮะเป็นเป็นทางยาวกว่าร้อยเมตรเลย
คาดว่าเกิดจากการเบรกของรถที่วิ่งมาด้วยความเร็วสูง เนี่ยตรงนี้สว่างแล้วนะ
ไปเจอรอยพ่นขาวของชุดพิสูจน์หลักฐานด้วยที่ พ่นไว้ว่ามีปลอกกระสุนอยู่สามจุดตกอยู่ตรงนั้น
ขณะที่ผู้กำกับการสภ.สวายครับบอกว่า คุณคุณาทิพย์เนี่ยเขาให้การก่อนเกิดให้การว่าก่อนเกิดเหตุ
เขาขับรถมาจากชลประทานสุรินทร์จะมุ่งหน้าไปอำเภอปราสาทก็ขับแช่ขวามา
ส่วนกระบะขับปาดหน้าเปิดไฟสูงใส่จอดรถไหลทางแล้วก็เปิดประตู
พอลงมาก็ยิงใส่เขาเลยคุณคุณาทิพย์มีปืนติดตัวอยู่แล้วก็เลยยิงสวนตอบโต้ไป
เขารู้สึกตัวอีกทีว่าเขาบาดเจ็บก็เลยรีบไปโรงพยาบาลเลยแล้วช่วงค่ำเมื่อวานครับ พ่อของคนก่อเหตุนะ เป็นตำรวจด้วยคุณผู้ชม
เป็นตำรวจสภโชคนาสามอำเภอปราสาทนี่แหละ พาตัวคนก่อเหตุชื่อว่านายชัชวาน มามอบตัวกับพนักงานสอบสวนตำรวจภูธรเมืองสุรินทร์ครับ
แล้วคนก่อเหตุเนี่ยคุณผู้ชมสีหน้าเคร่งเครียดเขา ยอมรับว่าเขานี่แหละเป็นคนก่อเหตุจริง อืม
ก่อนที่ตำรวจสภ.สวายในท้องที่เกิดเหตุมารับตัวไปสอบสวนดำเนินคดีต่อไปครับ

ต่อให้จะมีพ่อเป็นตำรวจหรืออะไรยังไงนะคะ อืม